คุณผู้ชมครับดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเนื้อเรื่องของความเชื่อกันบ้างนะครับ
เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปี
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ชุมนุมหมอยาวหรือว่าทำบุญเลี้ยงผีนั่นเอง

ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่ชุมชนบ้านนาคู่ตำบลนาคู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
นายศรีศรีพุทธคุณ ซึ่งก็เป็นนายอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้นำชุมชนท้องถิ่น
ร่วมกันเปิดงานประเพณีชุมนุมหมอยาว
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีความเชื่อโบราณที่ชาวบ้านนับถือสืบทอดกันมานานกว่าร้อยปี

ทำกันแบบนี้มานานแล้วล่ะครับสำหรับงานบุญเลี้ยงผีก็จะมีการถวายเครื่องสักการะบูชาอาหารคาวหวานมีการทำนายทายทักพยากรดินฟ้าอากาศ
รวมถึงคนที่มีปัญหาเจ็บป่วยฮะก็จะมาร่วมพิธีเพื่อแก้เคล็ด

ทาถูเดี๋ยวก็หายบ้าเหรอคนละเคล็ดกัน
นี่ครับจากนั้นนะฮะพ่อหมอแม่หมอที่นับถือผีก็จะรวมตัวกันเต้นรำผีหมอแบบนี้ประกอบกับดนตรีก็ว่ากันไปมันเป็นความเชื่อไง
ซึ่งทุกปีก็จะมีหมอยาวมาร่วมชุมนุมกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน มากันเยอะมาก
ประเพณีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับแล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วจะได้บุญได้บุญเลี้ยงผีหมอ
แล้วชาวบ้านก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อย่างที่บอกแหละฮะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อล้วนเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะต้องว่ากันแบบนี้
เรื่องราวของความเชื่อเนี่ยนะคะมีทุกชุมชนมีทุกตำบลทุกหมู่บ้านแหละ
เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตแบบนี้ก็ฟังหูไว้หูเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ